เมื่อวานนี้มีข่าวที่ทำให้หลายคนรู้สึกตกออกตกใจ
แล้วก็ทำให้หวนกลับไปคิดแล้วก็คำถามก็เกิดขึ้นว่า
เฮ้ยมีข่าวแบบนี้อีกแล้วเหรอ?
คำพูดที่บอกว่าขอให้น้องคนนั้นคนนี้เป็นเหยื่อรายสุดท้าย
แต่เหตุความประมาทมันไม่มีอยู่จริง

วันนี้หน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงเอาไว้บอกว่า
ครูรับประมาททำเด็กหญิงดับคารถ

พ่อแม่ยากทำใจยังไม่ขอรับศพ
นี่เป็นส่วนหนึ่งจากหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฮะ

ผลชนสูตรชี้น้องจีหุ่นขาดอากาศหายใจ
คือเมื่อวานเราสามคนเชิญคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็น

คุณแม่ไม่เชื่อว่าน้องถูกลืม
แล้วก็ขาดอากาศหายใจเสียชีวิตในรถตู้
คือที่ไม่เชื่อเพราะว่าน้องเจ็ดขวบไง
น้องเจ็ดขวบเนี่ยน้องน่าจะช่วยเหลือตัวเองได้
ส่งสัญญาณได้ทำอะไรได้ที่จะรักษาชีวิตเอาไว้
ใช่แต่กลายว่าน้องเสียชีวิตไง

ใช่แต่พอผลชนสูตรออกมาแบบนี้
ว่าขาดอากาศหายใจเนี่ยนะคุณผู้ชมทำให้หลายคนแบบ
อ้าวแล้วไอ้เลือดที่มันออกจมูกออกปากอะ

รู้ไหมคะว่าไอ้เลือดที่มันออก

เพราะว่าอยู่ในรถตู้เนี่ยแอร์ไม่ได้เปิดถูกป่ะ

แล้วอากาศอบอ้าวข้างในร้อนด้วย

มีสิทธิ์ที่จะทำให้เลือดออกปากออกจมูกนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจค่ะ

น้องจีหุ่นเบื้องต้นออกมาแล้วนะคะ

เกิดจากระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
ส่วนเลือดที่ออกจากปากจมูกเนี่ยนะคะ

ซึ่งผลชนสูตรอย่างละเอียด
เดี๋ยวต้องรอประมาณอีกสัก สามถึงเจ็ด วัน

ส่วนแม่กับพ่อของน้องนะคะเดินทางมาที่นิติเวช
นำเสื้อผ้าชุดโปรดของน้องมาให้พร้อมกับเอกสาร

ไว้กับสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจก่อน

บอกว่ายังไม่สะดวกที่จะนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
โดยมีการยื่นความจำนงว่าจะฝากไว้สักประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ

มันมีประเด็นนี้ออกมาคุณผู้ชม
จำได้ไหมเมื่อวานเนี่ยคือครูบอกว่า
ครูเนี่ยตรวจเช็คแล้วนะ

มานับกันรถตู้รับเด็กนักเรียนมากี่คนปุ้ย เจ็ดคน

ลูกศรสีเหลืองคือเรานับทีละคนเลย

แล้วดูพฤติกรรมครูด้วยนะว่าชะโงกหน้าไปสำรวจตรวจสอบหรือเปล่า

คือเสามันบังมันอาจจะไม่ชัดนะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมลองดูนะคะนี่ค่ะ

เวรของรถแต่ละคันเขาก็ยืนยืนยืนอยู่

อะ เลขเจ็ดคนที่ ไม่มี
เจ็ดอะ เอาแล้วไม่ไม่มีก็น้องอยู่ในรถอะ
ว่าครูเนี่ยชะโงกไปดูกลับไปเช็คหรือเปล่า
ดับเบอร์เช็คหรือเปล่าว่าเด็กลงมาครบไหม อันนี้ก็ต้องเราไม่เห็นไง
เสามันบังแล้วก็ไม่เห็นว่ามีใครจะโงกดูไหมหรืออะไรแต่พอ
เจ็ดลงเอ้ยหกคนลงแป๊บเดียวรถออกแล้วนะ
ถูกไหม คือควรจะสื่อสารตั้งแต่อยู่บนรถแล้วว่า
บนรถคันนี้รถเบอร์สามเนี่ย มีเด็กกี่คน ค่ะ

ค่ะ นั่นแหละค่ะ
คลิปนี้เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะคะคุณผู้ชม
เห็นไหมรถตู้ค่อยเคลื่อนตัวออกไป
จอดที่ลานจอดรถของโรงเรียน
คุณครูเวรประจำรถตู้คันนี้
ชื่อว่าคุณอารยาเราไปคุยมาด้วยนะคะ

เธอบอกว่าเธอไปรับเด็กมาที่โรงเรียนตามปกติ

พอมาถึงโรงเรียนก็ตะโกนบอกเด็กว่า
ถึงแล้วต้องลงจากรถแล้วเด็ก

อันนี้คำพูดของเธอที่เธอบอกนะเธอคาดว่าตอนนั้นเนี่ยน้องน่าจะหลับ
แล้วก็ขยับตัวเลื่อนลงมาจากเบาะ

ทำให้เธอมองไม่เห็นว่ามีเด็กอยู่ในรถ
ก่อนที่จะให้คนขับรถเนี่ย เอารถออกไปนะ

แต่ที่พลาดเนี่ยคือไม่ได้เดินขึ้นไปดูซ้ำบนรถตู้

ส่วนสาเหตุที่น้องติดอยู่ในรถนะคะทั้งที่ว่าเอ๊ะรถก็ไม่ได้ล็อกเนี่ย
บอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าน้องเปิดประตูไม่เป็น

แต่ตอนนี้เราเราได้แค่รอผลชนะสูตรจริงค่ะ
เราไปจอดถึงที่แล้วอะก็คือปิดเลยปิดล็อกไม่มีใครจะมา ไม่ไม่ไม่ล็อกค่ะ

โดยปกติคือรถที่ไปจอดเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีธุระ
คุณครูต้องมีธุระเกี่ยวกับของโรงเรียนไง

แต่คาดว่าน้องน่าจะเปิดเปิดไม่ถูก
คือไม่น่าจะเปิดไม่เป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่มันก็ผิดอีกอะค่ะ
ตรงที่ว่าเราไม่เดินขึ้นไปดู
ถ้าเราเดินขึ้นไปดูเราก็จะเห็นถูกต้องค่ะ
คือมันจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ก่อนที่ปุ้ยจะพาไปดูกล้องวงจรปิดอีกทีผมอยากจะเล่าจากรายงานข่าวว่าน้องนั่งตรงไหนบ้าง คุณผู้ชมนึกภาพหันหน้าเข้ารถตู้นะ หันหน้าเข้ารถตู้นะเปิดประตูปั๊บรถในรถตู้มีสี่แถว ครับค่ะอ่า ครับ
นี่น้องนั่งตรงนี้เปิดประตูปั๊บที่ เบาะขวา มือ ที่เดียว เบาะขวามือ นะครับ อ่านี่ บอกตรงนี้ เนี่ยเนี่ย น้องนั่งตรงนี้ ก่อนเลยนั่ง ที่เดียว นั่งที่เดียวใช่ไหม ที่เดียว ค่ะ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้เลย น้องนั่งคนเดียวที่เดียวแล้วติดประตูเออ ตรงนี้เลยนะ
ใช่จากนั้นครูให้ย้าย
ครูให้ย้ายเพราะว่าผมเข้าใจว่าคงจะมีเด็กนักเรียนขึ้นต่อ

คือหลังจากเบาะนี้ไปแต่อยู่ริมสุด ด้านนู้น ครับ
ขนานกับคนขับรถนู่นข้างในนั้นข้างในนั้น ค่ะ เออ
ข้างในติดกระจกนู้นน่ะ น้องขยับไปนั่งตรงนู้นแถวที่สาม
รถตู้มีสี่แถว นั่นคือจุดสุดท้ายที่น้องนั่ง
แต่ตอนมาเจอศพของน้อง น้องเนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่หลังเบาะเนี้ย
อยู่หลังเบาะคนขับเนี่ยแต่เป็นในส่วนของห้องโดยสารเนี่ย
นี่ดูอันนี้ชัดเห็นไหมที่ผมบอก
นี่หนึ่งขึ้นไปนั่งนั่งเสร็จปั๊บครูให้ย้ายไปนั่ง

นี่ครับคุณผู้ชม คือดูไปแล้วจะได้เข้าใจไป
อันนี้จุดนั่งปุ้ยพาดูกล้องวงจรปิดอีกทีได้ไหม
ได้ค่ะ เอาลองดูอีกทีหนึ่งไหม อ่า
กล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่อะค่ะ
คือพยายามที่จะให้คุณผู้ชมชวนตั้งข้อสังเกตด้วยกันว่า

ใช่ ใช่ไหมคะใช่ไหม
นับหัวนับหัวตั้งแต่แรกว่าขึ้นมากี่คน
แล้วลงมาเนี่ยลงมาครบหรือเปล่าอันนี้นับได้หกใช่ไหม
ไม่ต้องถึงขั้นไป ไปยืนอยู่บนรถตู้แล้วชะโงกด้วยซ้ำถูกไหม

ทีนี้คุณผู้ชมคุณย่าของน้องจีหุ่นเนี่ย
นำข้าวผัดปูขนมเจนยี่แล้วก็น้ำส้มมาให้น้องที่รถคันเกิดเหตุนะฮะ
คุณย่าจุดทูปเรียกชื่อหลานบอกว่าให้มากินของที่หนูชอบนะลูกนะนะลูกนะ
ไปดูบรรยากาศหน่อยค่ะ จีหุ่น ย่าเอาข้าวมาให้กินนะหนูมากินข้าวก่อนลูก เดี๋ยวกลางคืนแม่มารับไปนะ หนูมากินข้าวก่อนค่ะ นะมากินก่อนลูกเดี๋ยวหิวมากินก่อนนะ
นมก็มีน้ำก็มีลูกมากินก่อนนะ

เขาเอาร่างหนูมาแล้วเดี๋ยวแม่รับกลับบ้านนะลูก นี่ค่ะ จุกในอกว่ะ
ฝันว่ามีชายร่างสูงใหญ่คล้ายกับยมบาลตัวดำใหญ่มากเลยนะคะ

ตอนนั้นย่ากลัวมากก็ไม่รู้ว่าเขามาเรียกใคร
คิดอยู่ว่าน่าจะเป็นฝันที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็อาจจะมีเรื่องไม่ดีหรือเปล่านะคะแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเอาหลานไป
คุณย่าบอกว่าถ้าชาติหน้ามีจริงก็อยากให้หลานเนี่ย
มาเกิดกับพ่อแม่ของหลานอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ย่าสัญญาว่าถ้าเกิดว่ากลับมาเป็นหลานย่าเนี่ย
ย่า จะดูแลน้องให้ดีกว่า นี้ ดูน้ำตาของคุณย่า สิคะ นานอะเกิด มามัน สั้นเกินไป
ส่วนเรื่องของคดีความค่ะคดีความนะคะ
ตำรวจโรงพักพานทองที่ชนบุรีบอกว่ารวบรวมพยานหลักฐาน
ตอนนี้มีการสอบปากคำพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องไปแล้ว
เจ็ดปากรวมถึงตรวจสอบพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
หลังจากนี้เดี๋ยวจะเชิญคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ย
ไปสอบปากคำเพื่อเตรียมแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถที่ชื่อว่าบุญลือ
กับครูครูประจำรถที่ชื่อว่าครูอารยาในฐานความผิด
กระทำการโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
ก็น่าจะเป็นบทเรียนครั้งใหญ่เลยนะ คือ
นับแล้วก็ตรวจแล้วก็อย่าประมาท
นับคือนับหัวอันนี้หลักเลยนะ
นับหัวคุณนับตอนที่น้องขึ้นครบกับตอนที่น้องลงหนึ่งแล้วจะรอด
ตรวจคือตรวจตาสอดส่องอีกทีนึงเดินดูมันไปยากตรงไหนถ้าจะทำนะฮะ
และที่สามคืออย่าประมาท อย่าคิดว่า อย่าคิดว่าลงแล้ว ครับ
อย่าคิดว่า อย่าคิดอะไรก็ ที่จะไม่ตรวจสอบอะ ต้องตรวจสอบนะครับอืม ค่ะ
ขอให้เรื่องนี้ เป็นกรณีสุดท้าย เป็นกรณีสุดท้าย
มันไม่มีจริงครับถ้าคุณประมาท ขอแสดงความเสียใจจริงผมเสียใจมาก
แล้วน่าแปลกที่คนขับรถคันนั้นเองก็บอกว่าดูแล้วนะ ดูแล้วดูอีกแล้วนะ แต่ไม่เห็นน้องจีฮุน นี่
สองคนสี่ตา เออ แปลกที่ไม่เห็นนะครับ